ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะ
น้องเพิ่งเป็นข่าวประสบอุบัติเหตุจากการที่ครอบครัวเนี่ย
ถูกคนเมาแล้วขับขับรถชนรถที่นั่งกันไป
คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตค่ะส่วนน้องบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ท่านคงยังไม่ลืมข่าวนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ
ห้าทุ่มครึ่งสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับรถยนต์ของพันตำรวจโทจตุพร
งามสุดวิชากุล รองภูมิกับการสอบสวนกองปราบราม
ซูซูกิสวิปสีขาวคันนี้ ถูกรถเบนส์ของนายสมชายเวโรธ
พิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปีชนนะฮะหลังจากที่ไปดื่มเบียร์มา
จากสนามกอล์ฟนะครับ ทำให้พันตำรวจโทจตุพรกับภรรยาก็คือนางนุชนาธ
วัยสี่สิบสี่ปีเสียชีวิตทั้งคู่ลูกสาวที่นั่งไปด้วยก็คือน้องแพร่
เด็กหญิงพิยาภาอายุสิบสองขวบบาดเจ็บสาหัส
มีลูกสาวอีกคนหนึ่งอายุสิบหกไม่ได้ไปด้วย
พระมหากรุณาธิคุณนะครับอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะว่าน้องแพร่ที่บาดเจ็บสาหัส
ได้รับพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ
อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับล่าสุดนะครับ
หลังจากที่เป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ของครอบครัวก็เหมือนมีแสงสว่างเกิดขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
รับน้องแพร่ที่บาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
นี่เป็นภาพของคุณป้ากับพี่สาวนะครับ
ซึ่งนางสาวคณิตถาเลิศวรจักรพงศ์ป้าของน้องแพร่เปิดใจพร้อมกับเล่าเหตุการณ์อันสุดตื้นตัน
หลังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
คุณป้าบอกว่าย้อนไปเมื่อช่วงสายของเมื่อวันที่สิบแปดเมษายน
ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจนะฮะบอกว่าจะมีแพทย์ส่วนพระองค์โทรมาสอบถามอาการของน้องแพร่
ซึ่งขณะนั้นน้องแพร่ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องไอซียูอยู่ในโรงพยาบาล
หลังจากวางโทรศัพท์จากตำรวจไปคุณป้าคณิตถาบอกว่าก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา
พร้อมกับแนะนำตัวว่าเป็นแพทย์ส่วนพระองค์ที่ได้รับมอบหมายให้ติดตามอาการของน้องแพร่
วินาทีนั้นคุณป้าบอกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยนอกจากยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว
จากที่ต้องตกอยู่ในพวังของความสิ้นหวังมืดมนต์ไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ก็เหมือนกับมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง
คุณป้าคณิตถาบอกว่าในชีวิตของเธอเนี่ยนะเคยได้ยินคำว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เคยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เพิ่งจะมีครั้งนี้นี่แหละที่ได้เข้าใจความหมายอย่างแท้จริง ค่ะ

ณตอนแรกที่ที่นิดได้รับโทรศัพท์ที่แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
นี่จำได้ว่าตอนนั้นอะคือขนขนลุกแล้วก็ ยกมือขึ้นท่วมหัวเลย
แล้วก็ในใจคิดออกคำเดียวว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
คือคือเข้าใจโมเมนต์ของคำว่าหาที่สุดไม่ได้เนี่ยคือมันเป็นยังไง
คือเกิดมาในชีวิตเราได้ยินคำนี้หลายครั้งแหละ
แต่ว่าวันนั้นคือ พอสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับครอบครัวเราในยามที่ ที่เรารู้สึกแย่จริงๆ
มันเหมือนเป็นน้ำทิพย์ที่มาชะลมจิตใจของคนในครอบครัว
ณวันนั้นคือเรามีความรู้สึกว่า ท่านอยู่ที่สูง
แม้แต่เราเป็นคนที่ต่ำต้อยอยู่ข้างล่างท่านยังมองเห็นความความทุกข์ยากลำบากของเรา
เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะต้อง ที่จะต้องต่อสู้ไปข้างหน้า
ไม่เคยคิดว่าในครอบครัวเราจะได้รับพระเมตตาที่สูงส่งและมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆ
คือตั้งแต่ตอนที่นี่ไปทำเรื่องขอน้ำพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพิธีพระราชทานเพลิงศพ
อันนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราได้รับมากมายแล้วจริงๆ
แล้วพอหลังจากนั้นมาที่พอมาทราบเกี่ยวกับเรื่องที่ ท่านทรงมีพระเมตตารับน้องแพรไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
นั่นยิ่ง ไม่ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำบรรยายยังไง
สำหรับน้องแพร่นะครับถูกเสียเบ้นเมาแล้วขับจนคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
เมื่อสิบเอ็ดเมษายนแล้วได้เข้าเป็นคนไข้
ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ สิบแปด เมษายนนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณสามอาทิตย์นะครับ
คุณป้าบอกว่าจากอาการที่สาหัสของน้องแพร่จนไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ
จนถึงตอนนี้น้องแพร่มีอาการดีขึ้นกว่าร้อยละแปดสิบ
ว่าไม่นานน่าจะสามารถออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนอกจากจะมาจากการดูแลรักษาของแพทย์แล้ว
ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจของครอบครัวที่ได้รับมาจากพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับ